เบื้องต้นพวกเราต้องกราบขอบพระคุณรัฐบาลที่ได้ ใช้เวทีรัฐสภา
ในการรับฟังความคิดเห็นประเทศในยามวิกฤต
ประชาชนเขาก็คาดหวังที่จะได้รับเส้นทาง
ในการที่จะแก้ไขปัญหาในยามวิกฤต

ท่านประธานก็อยู่ในแวดวงการเมืองมา

เราจะพูดเฉพาะนักการเมือง

เลยไปจนถึง เอาสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
เป็นการเดิมพันกัน
แต่ที่สุดท่านประธานคงจะเห็นไม่ต่างจากผมว่า
เราผู้ชุมนุมนักการเมือง
พักการเมืองต่างมาแล้วจากไป
แต่สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นั้น
จะดำรงอยู่ตราบนิรันดร์
เส้นทางที่วิกฤตที่ผมได้กราบเรียนต่อท่านประธานนั้น
วันนี้เรามีทางเลือกเพียงสองทาง

เพื่อที่จะช่วยกันกอบกู้ฟื้นฟูบ้านเมืองของเรา

ต่อสู้กันให้แพ้ชนะไปข้างใดข้างหนึ่ง

รัฐบาลโดยพนักท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศ
ต่อสาธารณะและต่อสภาแห่งนี้

ในการแก้ไขรัฐมนูล
ตามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม
ซึ่งผมคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดี
และเป็นทางออกที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
ผมมีข้อเสนอแนะ ต่อรัฐบาล

ในกรณีที่รัฐบาลได้ประกาศจะเป็นเจ้าภาพ
ในการแก้ไขรัฐมนูลให้แล้วเสร็จ

แม้ผมจะเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูล
เช่นแก้ไขเป็นรายมาตรานั้นทำได้อยู่แล้ว
และแก้ไขว่าด้วยการยกร่าง

อย่างที่ร่างของฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเสนอต่อสภานั้น
แต่ผมเรียนเป็นข้อ กังวลและข้อห่วงใย
จากพวกผมไปยังรัฐบาลว่า
เนื่องจากรัฐมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น
รัฐาธิปัตย์ที่สถาปนารัฐมนุนฉบับนี้
คือประชาชนที่มาจากประชามติ
ประชาชนเป็นคนสถาปนาอำนาจที่เป็นรัฐธรรมนูลขึ้นมา
แล้วให้อำนาจกับรัฐบาล
ให้อำนาจกับรัฐสภาสสสว.
เป็นคนใช้อำนาจจากรัฐาธิปัตย์

ไม่อาจที่จะมาแก้ไขอำนาจจากประชาชนได้
มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูลปี สองพัน

ฐาน ท่านประธานคงจำได้ว่าเราแก้ไขคราวนั้นมาตรา สองร้อย
ประการที่สองที่เป็นข้อห่วงใย ที่ฝากไปยัง
ท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลก็คือ
ท่านอาสาที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ

ขณะที่เรากำลังจะแก้ไขรัฐธรรมนูลตามข้อเรียกร้อง
ของผู้ชุมนุมรวมทั้งกลุ่มต่างนั้น
ยังมีกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูล
เช่นกลุ่มไทยภักดี หนึ่งแสนสามหมื่น คน
เขาไม่เห็นด้วยต่อการแก้ไขรัฐมนูล

ท่านจะหาข้อยุติอย่างไร

เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของคนสองกลุ่ม

ข้อเสนอของพวกเราเห็นว่า
ถ้าเราจะทำประชามติ

รัฐสภานี้จะแก้ไขรัฐธรรมนูล
ที่ประชาชนสถาปนาขึ้นมานั้น

ต้องยอมรับในประชามติของประชาชน

เพื่อจะได้บันทึกไว้ในสภา
เรื่องที่สองเป็นเรื่องที่ผ่านไปยัง

ผมเห็นต่างบ้าง บางอย่างที่ผมคิดว่า
ถ้าเป็นการชุมนุมทางการเมือง เพียงอย่างเดียว
ผมคิดว่าผู้ชุมนุมสามารถทำได้
และรัฐบาลก็จะสามารถอำนวยความสะดวกได้
แต่ถ้าเป็นการชุมนุมที่เลยไปถึงสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ประวัติศาสตร์ไทยตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่มีท่านประธาน

ปีนกำแพงมาด้วยกันไม่มี
เรามีเพียงสีแต่คราวนี้เราเลยไปจนถึงสถาบัน

มันเกิดความขัดแย้งของผู้คนในชาติขึ้นมา
นาทีนี้ อันประกอบไปด้วยกลุ่มหนึ่ง

และกลุ่มหนึ่งที่ประกาศตัวออกมาใส่เสื้อสีออกมาทั่วประเทศ

ข้อห่วงใยของเราที่เสนอต่อรัฐบาล
และผู้ชุมนุมก็คือเราเกรงว่าจะเกิดการปะทะกัน
ยังไม่คาดฝันเกิดขึ้นเพราะเป็นการเล่นกับความศรัทธา
และจิตวิญญาณของผู้คน
ท่านประธานจะเห็นความขัดแย้งระหว่างประเทศ
ที่มีนักวาดรูปการ์ตูนไปวาดรูปผู้นำศาสนาเขา
เป็นความขัดแย้งฆ่ากัน
ท่านประธานจะเห็นมีคนหนึ่งไปทุบศาล
แล้วเดินไม่ได้พอสี่แยกโดนทำร้ายทำลายและเสียชีวิต
การมุ่งไปสู่ความศรัทธาและความเชื่อมั่นของคนนั้น
มีโอกาสนำไปสู่ความแตกร้าวของผู้คนในชาติ
ท่านประธานจำได้ไหมครับ สงครามลาวันด้า
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โหดมาก
เป็นสงครามกลางเมืองของคนในประเทศนี้
ที่มีวัฒนธรรมวิถีชีวิตศาสนาเดียวกัน
แต่สู้กันเพราะความเกลียดชังกันโดยใช้สื่อเป็นเครื่องมือ
สงครามกลางเมืองที่ศรีลังกาไม่ต่างกันครับ
ผมฝากเอาไว้เพื่อจะได้บันทึกว่า
อย่างน้อยสภาได้เตือนต่อทั้งรัฐบาลและผู้ชุมนุมว่า
ทำอย่างไรเราจะอดทนอดกลั้น
ยึดเป้าหมายทิศทางของประเทศเป็นตัวตั้งนี่เป็นเรื่องที่สอง
เรื่องที่สาม ที่พวกผมก็ทำการบ้านแล้วก็คุยกันมาไม่มีคนพูด
เรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญและเป็นความจำเป็น
ผมเห็นด้วยกับท่านอดีตรัฐมนตรีวีรกรที่พูดถึงว่า
ขออภัยที่เอ่ยนามไม่เสียหาย
ว่าความเป็นจริง ถ้าท่านประธานไปดูผู้ชุมนุม
ผมเคยชุมนุมมาก่อนแล้วผมก็ไปดูมาก่อน
เกือบจะทั่วประเทศที่รายงานตรงกันว่า
เกินครึ่งนั้นนิสิตนักศึกษาพูดถึงเรื่องประเด็นใหญ่
ผมจะให้ท่านประธานได้เห็นว่าเป็นประเด็นที่รัฐบาลจะต้องรีบนำกลับไปทำ
คือประเด็นว่าด้วยการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาทุกเวที
แม้แต่เมื่อวาน ที่ไปยื่นหนังสือต่อสถานทูตเยอรมัน
ก็พูดถึงเรื่องปฏิรูปการศึกษาท่านประธาน
ข้อเสนอของเราก็คือว่า รัฐบาลไม่ควรละเลยเรื่องนี้
ผมได้สิบสาม สิบสามนาทีท่านประธานหมดเลยครับ

รัฐบาลควรจะต้องนำประเด็นเหล่านี้ไปสู่การปฏิรูปการศึกษา
เพื่อให้เกิดผลในระยะสั้น แปลว่าท่านยอมรับความเห็นของผู้ชุมนุม
หรือ ประการที่สองในระยะยาวเพื่อแก้ปัญหาที่เราพูดถึงว่าวันนี้
เรามีคนหนุ่มสาวลุกขึ้นมา สนใจการเมือง สนใจประเทศ
ให้เขาได้เรียนรู้ ตามข้อเรียกร้องของเขาซึ่งมีดังต่อไปนี้

เรื่องแรกที่เป็นที่ถกเถียงกัน ก็คือเรื่องละเมิดสิทธิของผู้เรียน
เขาเรียกร้องให้มีการปฏิรูปทรงผม เสื้อผ้าหน้าผม
ละเมิดสิทธิของผู้เรียน เป็นเรื่องใหญ่ที่มีเกือบทุกเวที
เรื่องที่สอง เขาเรียกร้องให้มีการยกเลิกวิชาบำเพ็ญประโยชน์
ที่มันสร้างทุกข์มากกว่าสร้างสุข
ทั้งทั้งที่โดยปรัชญาของวิชาบำเพ็ญประโยชน์นั้น คือการเสียสละ
คือการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสคือการเอื้ออาทรของผู้คนฝึกอยู่ในสังคม
แต่เขาบอกว่ามันยาก เขาบอกว่ามันไม่มีประโยชน์สร้างความทุกข์ยาก
ข้อเสนอของผู้ชุมนุมให้ยกเลิกวิชาการอ่านท่านประธานครับ
นี่ทำการบ้านทั่วประเทศให้ท่านหมดเลยนะเนี่ย
ท่านทราบไหมการอ่านมันคืออะไร
การอ่านคือกุญแจสำคัญนำไปสู่คุณภาพการศึกษาทั่วโลกเป็นอย่างนี้หมด
เขาเรียกร้อง ไม่ให้มีการเรียนพิเศษหรือติวกับผู้เรียน
ผมเอาเพียงประเด็นเหล่านี้ของผู้เรียกร้องมาทั้งหมด
ซึ่งถ้ามองในแง่ที่เป็นประโยชน์กับประเทศ
ประเด็นเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นว่าอย่างนี้ท่านประธานครับว่า
นักการศึกษาพวกผมมีคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับระบบการศึกษา
มันเกิดปัญหาเรื่องของการรวบอำนาจมาไว้ส่วนกลาง

พูดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่มีพรบการศึกษาแห่งชาติ

เรามีปัญหาเรื่องการควบคุมสั่งการมากกว่าการสนับสนุนส่งเสริม
เราจะสอนหนังสือ เราต้องมาเงียบหูฟังกระทรวง
ภูมิภาคภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางแตกต่างกันไป
เราก็ต้องมาคอยกฎกระทรวงอันเดียว
ข้อเสนอของผมต่อสภาวันนี้ก็คือ
หนึ่ง เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาดังกล่าว

ซึ่งผู้เสนอโดยเฉพาะผู้ชุมนุมนั้นไม่ผิดนะครับ
นั่นแหละคือหัวใจสำคัญที่มันสะท้อนว่าเขาเป็นผู้เรียนนั้นมันทำไม่ได้
ต้องปฏิรูปหลักสูตรและการเรียนการสอนการวัดผลประเมินผลใหม่ของประเทศทั้งหมด
การเรียนการสอนที่ให้ท่องจำนี่ท่านประธานเห็นไหม

การเรียนการสอนที่ไม่ได้วัดผลประเมินผล
ที่เขาจะต้องบรรลุสมตะตามหลักสูตร
ต้องปฏิรูปการบริหารจัดการโดยการกระจายอำนาจ
ถ้าให้อำนาจไปที่สถานศึกษา
เขาจะสามารถออกแบบอัตลักษณ์ของสถานศึกษาแต่ละแห่งท่านประธานก็เห็นไหม
โรงเรียนแต่ละแห่งจะมีทรงผมไม่เหมือนกัน
โรงเรียนแต่ละแห่งจะมีเสื้อผ้าไม่เหมือนกัน
ถ้าให้อำนาจเขาสามารถทำได้
ประการสุดท้าย ที่จะแก้ปัญหาเรื่องการละเมิดสิทธิของผู้เรียน
ต้องปฏิรูประบบการผลิตและพัฒนาครูใหม่
ครูรุ่นพวกผมนี่ ครูปัจจุบันนี่เป็นครูหน้าห้องท่านประธานครับ
เราถูกฝึกเราเรียนครูมามาสอนหน้าห้อง
แต่ครูรุ่นใหม่เป็นครูสอนหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ
เป็นครูที่ไม่ใช่เป็นเพียงขออภัยที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษไม่เป็นเพียง teacher
ต้องมีการปฏิรูปสามส่วนนี้จะแก้ปัญหานั้น

ถ้าย้อนไปดูปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง บทเรียนในการปฏิรูปคราวนั้น
หัวใจที่นำไปสู่การปฏิรูปประสบความสำเร็จก็คือ
มีพรบการศึกษาแห่งชาติปีสี่สองเป็นเครื่องมือ
ยุบแปดร้อยอำเภอเจ็ดสิบหกจังหวัด สิบสี่กรมสองสำนักงานหนึ่งทบวงมหาวิทยาลัย

คราวนี้พรบการศึกษาแห่งชาติไม่มีท่านประธานครับ

ท่านนำประเด็นเหล่านี้ประเด็นที่ผู้ชุมนุมเขาเรียกร้อง

สุดท้าย ผมเห็นด้วยกับข้อเสนอของท่านสมาชิกหลายท่านว่า ใน
ไหนเราก็จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนผมหวัง
ผมวิงวอนผ่านไปยังท่านประธานนะครับ ผมวิงวอนพี่น้องเพื่อนสมาชิกสสฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
และสมาชิกวุฒิสภา ได้ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน
จะมีชื่อเป็นกรรมการเป็นกรรมธิการผมไม่ติดใจ
ผมเห็นบทเรียนเมื่อปีที่อดีตท่านนายก อภิสิทธิ์เอ่ยชื่อไม่เสียหาย
ท่านตั้งกรรมการสมารณฉันท์คราวนั้นขึ้นมา
เอาผู้คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งผู้ชุมนุมและความขัดแย้งมาอยู่ด้วยกัน
ได้คุยกันหาทางออกได้ติดตามประเด็นต่างๆที่เขาชุมนุมเนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์ครับ
ผมหวังว่า เส้นทางแบบนี้น่าจะเป็นคำตอบสำหรับประเทศของเรา
เป็นเวทีสำหรับจะได้พูดคุยกัน เป็นเวทีจะได้ถามสุขถามทุกข์กัน
เป็นเวทีจะได้ช่วยกันขับเคลื่อน การปฏิรูปด้านอื่นโดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ให้เกิดขึ้นกับความต้องการของประชาชนขอบพระคุณครับ
ครับ หมดเวลาแล้วนะครับของสมาชิกวุฒิสภา